ไทยรัฐนะคะเวลาดีแบบนี้เจอเราสองคนเช่นเคยค่ะ

คุณผู้ชมค่ะข่าวแรกในวันนี้เริ่มต้นกันที่เรื่องราวของ
พี่นุ่นวรนุษย์นะคะบอกเลยว่าตั้งแต่ผ่านตัวเองไปเป็นนักแสดง

ก็เจอแต่หน้าของพี่นุ่นแทบทุกช่องเลย

และล่าสุดนะคะกำลังจะมีผลงานกับคลับไฟเดย์
รับบทเป็นสาวป่วยโรคซึมเศร้าที่หนักเอาการอยู่เหมือนกัน
แต่พอถามถึงความลับที่ว่า

แต่จริงแล้วเป็นติ่งเกาหลี
อย่างล่าสุดค่ะที่ซุปตาโอป้าโจ โซ จีซอฟมาเมือง ไทยพี่นุ่นก็ขอไปเกาะขอบเวทีกรี๊ดแบบไม่อายสามีอย่างคุณต๊อดปิติเลยล่ะค่ะ โซจี ซอ ฟค่ะ
มีถ่ายคลับไฟเดย์แต่ว่าก็ขอเลิกเร็ว
คือเป็นคนดูซีรีส์เกาหลีอยู่แล้วอย่างนี้ค่ะ

แล้วก็เด็กด้วยคือนุ๊กก็ชอบเขาอะไรอย่างนี้ค่ะ

ขอโดดงานไปหาซิจีซบก่อน

จริงก็อยากถ่ายรูปกับเขา
เขาก็ดูละครเขาตั้งแต่ก่อนที่เขาได้เป็นพระเอก
แล้วก็แบบก็ได้เจอกันคุยกันอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าคือในการถ่ายรูปอะไรอย่างนี้ค่ะ
เราก็เกรงใจเกรงใจอย่างนี้ค่ะ
แต่ถ้ามีโอกาสก็อยากถ่ายรูปด้วย
จริงแล้วโซจีซบเนี่ยเป็นพระเอกหนุ่ม
ที่หลายคนเฝ้ารออยากให้มาเมืองไทย

แต่พี่นุ่นเองก็บอกว่าเกรงใจไม่กล้าไปถ่ายด้วย

ฉันเชื่อว่าไม่น่าจะเกรงใจสามีแล้วนะคะ